ต้องทำหน้าอย่างนี้ค่ะ ทำหน้าแบบนี้คุณคิดถึงใคร
กิ๊กสุวัจนี ถูกต้องค่ะพี่กิ๊กสุวัจนีวัยสี่สิบสามปีนะคะ
กิ๊กเนี่ยโอ้โหต้องย้อนกลับไปนะถือว่าพี่กิ๊กเนี่ยเป็นนางร้าย
เบอร์ต้นของวงการบันเทิงในบ้านเราเลยเห็นไหม
ดิฉันทำไม่ได้ครึ่งของพี่กิ๊กเลยนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ย
นัดเจอพี่กิ๊กเลยถามถ่ายถึงเรื่องอะไรรู้ไหมหุ่น
พี่กิ๊กเนี่ยผอมลงแบบทันตาเห็นเลยนะแล้วก็อัปเดตด้วยว่า
เมื่อไหร่จะใจอ่อนกลับมารับงานละครอีกครั้งฟังเต็มๆไม่หายคิดถึงพี่กิ๊กกันเลยจ้า
จริงนะพี่กิ๊กก็ใช้เวลาในการลดความอ้วนนี่นานนะประมาณสองปีครึ่งค่ะ
กำลังกายชวนมาให้อยู่ในเอ็กซ์ไซส์เยอะ พี่เต้นเป็นบ้าเป็นหลังเลยอะ
หนูดูอยู่ ท่าท่าเนี้ย โอ้โห เหงื่อ นี่ผักผักผักผักผัก ใช่โอ้ย พี่แบบ ถูกถูกมันก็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
เยี่ยมอยู่นะคะคุณพูดจังทั้งหลายนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอเคลียร์เรื่องรูอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะว่าให้คิดถึงเพลินไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราติดตามผลงานของพี่กิ๊กก็ได้นะคะใช่แล้ว